ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมคุณขวัญเจ็ดโมงยี่สิบห้านาทีครับ
ผู้ตายเป็นผู้หญิงนะนั่งรออยู่ที่ป้ายรถเมย์
ริมถนนตรงนี้คือถนนสายสามสี่ห้าบางคูวัดตัวเมืองปฐุมฮะ

มันมาทั้งเร็วทั้งแรงแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเฉออกมาแบบนั้น
ป้ายรถเมย์มันอยู่ริมทางนะ
ครับผม เราเปลี่ยนไปใช้ภาพอื่นๆบ้างแล้วกันนะครับ

บริเวณปากซอยตรงนี้ครับจะมีป้ายรถเมย์
แล้วปรากฏว่าผู้ตายก็ไปนั่งรอรถเดี๋ยวจะให้แฟนมารับ
แต่ปรากฏว่ามาถูกรถชนซะก่อนนะครับ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็ตกใจ
สภาพของรถเก๋งเนี่ยไปติดคาอยู่ตรงนั้นเลยครับ
คือติดอัดแน่นเหมือนเอาไปแปะเอาไว้ที่เสาอะฮะ
แสดงว่าเร็วและแรงมากนะครับ

จุดเกิดเหตุเนี่ยคนขับรถเก๋งคันดังกล่าวเนี่ยร่างกระเด็นออกมานะครับ
คือนายอนุวัฒน์อายุ ยี่สิบสี่ ใกล้เบญจเพสพอดีเลย

บริเวณปากซอยบางคูวัดบางบัวทองสิบนะครับ

หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาล
นำตัวคนขับรถเก๋งคันนี้ที่สภาพไปติดคาอยู่แบบนี้

คือสภาพข้อเท้าขวาผิดรูปและมีแผลด้วยนะครับ

ผู้หญิงคนที่นั่งรออยู่ที่ป้ายรถเมย์เนี่ย

ร่างของเธอกระเด็นไปตกที่พงหญ้าคูน้ำ
ก็นำขึ้นมาแล้วก็ปฐมพยาบาล

สุดท้ายแล้วพยายามยื้อชีวิต
แต่เธอก็สิ้นลมต่อหน้าเพื่อน

นางสาวนันข่ายวินซุยอายุ ยี่สิบหก ปี

ผู้ชายที่ใส่หมวกแก๊ปสีดำ

มาถึงก็ร้องห่มร้องไห้คือเสียใจมาก

เพราะว่าเพิ่งจะคบหาดูใจกันได้ไม่นานเองนะครับ
แล้วเขาเตรียมกำลังจะมารับแฟนสาว

ปรากฏว่ามาถูกรถชนอัดร่างเข้าอย่างแรงซะก่อนนะครับ

แต่ผู้ตายออกกะมาพอดีสวนทางกัน
แล้วก็มารู้ข่าวร้ายแบบนี้

แล้วรถอาจจะเสียหลักพุ่งชน
หรือสองอาจจะหลับใน

เดี๋ยวคงต้องไปตรวจสอบอีกครั้งอย่างละเอียด
แล้วก็ไปไล่เช็ควงจรปิดเพิ่มเติมนะครับ

และที่เขากำลังค้นหาอยู่ในพงหญ้านี่คือ
หาพาสปอร์ตเพื่อจะยืนยัน
แล้วก็รายละเอียดที่ระบุตัวตนของผู้ตาย

ต้องไปติดต่อประสานกับทางที่ทำงานด้วย

เหตุการณ์นี้มันเหมือนทำให้เราเห็นภาพย้อนกลับไป